คุณผู้ชมไปไหว้พระเสริมสิริมงคล

ที่จังหวัดบุรีรำกันต่อเลย

อยู่ที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
เพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นั่นเอง
ซึ่งนอกจากนี้นะหลายคนเนี่ยก็ยังมา
ส่องเลขเด็ดจากทูปเสียงทายด้วย
เขาบอกว่าจะเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไง
ไปกราบไหว้ให้แบบว่าเออปีนี้มันปัง
เรียกได้ว่าอยากปังรับปีเสือนะจ๊ะ
แล้วนอกจากจะมากราบไหว้พระมาขอพรมาเนี่ย
เสียงดวงเสียงโชคอะไรต่างก็ว่ากันไปแล้วเนี่ยนะคะ
เราสามารถเที่ยวชมวิวบนสะพานแขวนคุณ
โอ้สะพานแขวนยังไม่มาแต่ว่าดูดูถังทูบไปก่อนละกัน
มันเยอะ มันเยอะมันเยอะจนมันปักไม่ได้แล้วอะคุณ
มันต้องวางเทินกันอะวางเทินภาษาอะไรเออนั่นแหละ นั่นแหละ
ไปดูสะพานแขวนกันสะพานแขวนนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนที่มาเที่ยวมาไหว้พระแล้วเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะมารับอากาศหนาวมาชมวิวบนยอดภูเขาไฟกระโดงด้วยนะคะ
ถ้าหากใครจะมาเที่ยวอุทยานภูเขาไฟกระโดงเนี่ย
ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคุณเพราะอะไรทางภาครัฐเนี่ย
เขาจัดมาตรการในการตรวจเช็คประวัติการฉีดวัคซีนของคุณนะ
แล้วก็ตรวจการวัดอุณหภูมิร่างกายของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในบริเวณนี้อย่างเคร่งครัดด้วย
เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้เที่ยวกันแบบสบายใจห่างไกลจากโควิด
คือดิฉันเชื่อว่าหลายคนต้องการการไปท่องเที่ยวการไปพักผ่อนหลังจากความตึงเครียดมานาน
แล้วในช่วงปีใหม่มันก็ถือเป็นจังหวัดที่ดีจังหวะที่ดีมากที่จะไปเที่ยว
แต่ทีนี้กลับมาเราก็ต้องดูแลตัวเองเพิ่มเติมกันนิดหนึ่ง